ท่านประธานที่เคารพ กับผมชัยยาพรหมมา สมาชิกสภา
ผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองบัวลำพูพรรคเพื่อไทย ท่าน
ประธานครับสภาพปัญหาในปัจจุบันนี้ ประเทศไทย
ของเรากำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจอย่างต่อ
เนื่อง ตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศ เพราะ
คนนั้นเขาไม่เชื่อมั่นในตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในฐานะที่ท่านนั้นมาจากการรัฐประหาร ไม่เชื่อว่าจะสามารถนำพา
ประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองได้ เศรษฐกิจของประเทศตกต่ำมา
โดยตลอด วิถีชีวิตของผู้คน ต้องประสบปัญหามากมาย ก็เพราะ
วิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างรุนแรง คนที่อยู่ในวัยทำงาน
ได้รับผลกระทบ ถูกเลิกจ้างถูกลดเวลาการทำงาน

คืนสู่ชนบทใช้ชีวิตในภาคเกษตร
แต่นั่นก็เป็นเพียงการรอฟื้นตัวในให้สถานการณ์ดีขึ้นเท่านั้น
ก็พร้อมที่จะกลับมาคืนสู่ภาคการจ้างแรงงานเหมือนเดิม
แต่ท่านประธานครับมีสิ่งบอกเหตุว่าความหวังเหล่านี้

โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองไปข้างหน้าแล้ว
มีปัจจัยหลายประการด้วยกันครับที่เต็มไปด้วยขวากหนามและความไม่แน่นอน
จนเราต้องมาคิดกันใหม่ว่าเราจะผ่านช่วงวิกฤตอย่างนี้ไปได้อย่างไร
ภาคธุรกิจมีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นตัวหรือไม่
ท่านประธานครับมีความท้าทายอยู่สามประการด้วยกันนะครับ
ที่เราจะต้องฟันฝ่าอุปสรรค เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติโดยเร็ว
ประการที่หนึ่งก็คือระบบสาธารณสุข และการควบคุมการแพร่ระบาดของโรค
ผลกระทบต่อภาคธุรกิจนำไปสู่ของการถูกปิดกิจการ
การเลิกจ้างงาน เนื่องจากการขาดสภาพคล่องของผู้ประกอบการ
ไม่สามารถที่จะหล่อเลี้ยงและรักษาสภาพการจ้างงานไว้ได้
ธุรกิจต้องเปิดเปิดปิดปิด โดยคาดการณ์ไม่ได้ครับว่า
จะกลับมาเปิดกิจการได้เต็มรูปแบบได้เมื่อไหร่
ประการที่สองครับ ภาวะความเสี่ยงต่อการระบาดรอบใหม่
จนต้องก่อให้เกิดความกังวลว่าการระบาดของสายพันธุ์ใหม่นั้น
จะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน แม้คนส่วนใหญ่นั้นจะได้รับการฉีดวัคซีน
สร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีความกังวลครับท่านประธานว่า
อีกนานเท่าไหร่คนส่วนใหญ่นั้นจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
ประการที่สามครับ ก็คือการเปิดประเทศ
เพื่อรอการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว
ซึ่งเกี่ยวข้องกับปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอกนั้นมาจากสาเหตุที่หลายประเทศ
ยังมีข้อกังวลเรื่องการเดินทาง และหลีกเลี่ยงการเดินทางในบางพื้นที่
และบางประเทศ แม้จะมีการฉีดวัคซีนแล้วก็ตาม
แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดประเทศอย่างเต็มที่
เพราะกลัวการระบาดของสายพันธุ์ใหม่นั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ถึงแม้ว่าเราจะกลับเราจะกล้าเปิดประเทศก็ตามครับท่านประธาน
แต่นักท่องเที่ยวก็ยังไม่กล้าเดินทางในระยะเวลาอันใกล้นี้
ยิ่งจะทำให้การฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
สำหรับปัจจัยภายในนั้นเนื่องจากว่าการระบาดยังขยายวงกว้าง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่ระบาดอย่างแพร่หลายและรวดเร็ว
ถึงแม้ว่าจะแสดงอาการไม่รุนแรงก็ตามครับ
อีกทั้งการระดมการฉีดวัคซีนก็เป็นไปด้วยความล่าช้า
ส่งผลให้การกลับมาใช้ชีวิตของผู้คนอย่างปกตินั้นอยู่ในวงจำกัด
ถึงแม้รัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการทุ่มเงินในการใช้จ่ายเพื่อการบริโภค
ผ่านโครงการต่างของรัฐก็ตาม
แต่นั่นก็เป็นเพียงการใช้จ่ายเงินเพื่อประทังชีวิตให้อยู่รอดเท่านั้น
ไม่ได้ส่งผลต่อการจับจ่ายใช้สอยเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจแต่อย่างใด
ในภาวะอย่างนี้สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามครับท่านประธาน
คือปัญหาหนี้ครัวเรือนครับ
วันนี้ประเทศไทยเรามีหนี้ครัวเรือนปรับตัวขึ้นสูงขึ้น
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ลุกลามยืดเยื้อกันมาถึงปัจจุบัน
การที่หนี้ครัวเรือนเพิ่มสูงขึ้นนั้นมันสะท้อนอะไรครับ
มันสะท้อนให้เห็นว่ารายได้มันไม่พอกับรายจ่ายที่มันสูงขึ้น
เกิดการขาดสภาพคล่องในการจับจ่ายใช้สอยในครัวเรือน
ซึ่งเป็นผลมาจากการถูกเลิกจ้างงาน เพราะนายจ้างถูกปิด
กิจการ หรือบางคนนั้นถูกปรับลดเงินเดือน จึงมีความจำเป็นที่
ต้องก่อหนี้ใหม่เพิ่มขึ้นมาเพื่อการจับจ่ายใช้สอยในครัวเรือน
ในสิ่งที่จำเป็น ขอสไลด์ที่หนึ่งครับ ณ ปัจจุบันนี้ท่านประธานครับ
เรามีหนี้ครัวเรือนของไทยนั้นแตะอยู่ที่ สิบสี่จุดสามห้า ล้านล้านบาท
คิดเป็นสัดส่วน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า
หนี้ครัวเรือนดังกล่าวที่เพิ่มสูงขึ้นนี้เกิดจากหนี้ที่เกิดจากการบริโภค
สินค้าอุปโภคบริโภคเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากว่าคนขาดรายได้ หรือยอมเป็นหนี้
เพื่อนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมากขึ้น ท่านประธานครับ
ความจนนั้นเป็นสาเหตุของปัญหาสังคมตามมา เมื่อคนมันไม่มีทางออก
นำไปสู่การปัญหาการก่ออาชญากรรมบ้าง ปัญหาจี้ปล้น ปัญหายาเสพติดเป็นต้น
สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ออกมาเตือนว่า
หนี้เสียจากบัตรเครดิตมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น และสัดส่วนของลูกหนี้บัตรเครดิตที่เป็นหนี้เสียนั้น
ท่านประธานครับ เป็นลูกหนี้ที่มีอายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปี
เป็นสัดส่วนหนึ่งในสาม จะเห็นได้ว่านี่คือกลุ่มลูกหนี้ที่อยู่ในวัยทำงาน
หรือมนุษย์เงินเดือนหรือพนักงานออฟฟิศนั่นเอง นอกจากนั้นครับ
ยังมีการก่อหนี้นอกระบบ ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มเพิ่มสูงขึ้น
เมื่อเปรียบเทียบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เริ่มการแพร่ระบาดของโควิด
จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนี้จาก ห้าหมื่นหกพัน ล้าน
กระโดดขึ้นไปเป็น แปดหมื่นห้าพัน ล้าน ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แม้รัฐบาลจะออกนโยบายด้วยการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจก็ตาม
แต่นั่นก็เป็นเพียงการจับจ่ายใช้สอยเพื่อการประทังชีวิตให้อยู่รอดไปวันๆ เช่นโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
โครงการคนละครึ่งเป็นต้น มีการขยายฐานบัตรคนจนจาก สิบสามจุดสี่ห้า ล้านคนไปเป็น ยี่สิบ ล้านคน
นั่นไม่ใช่สิ่งที่รัฐบาลจะต้องภาคภูมิใจเท่าไหร่นัก เพราะมันบ่งบอกว่า ยิ่งท่านบริหารนานเท่าไหร่
คนจนยิ่งมากขึ้น สุดท้ายเมื่อไม่มีทางออก บางคนบางครอบครัวต้องจบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย
ท่านประธานครับ ชะตากรรมของประชาชนภายใต้การบริหารของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาถึงปัจจุบันนี้เต็มไปด้วยความมืดมนหาทางออกไม่เจอ
จะหวังพึ่งรัฐบาล และยิ่งให้รัฐบาลชุดนี้บริหารต่อไปนานเท่าไหร่ ยิ่งซ้ำเติมความทุกข์ยากของประชาชนมากยิ่งขึ้น
จะเห็นได้ว่า สถานการณ์ทางเศรษฐกิจส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็น น้ำมันแพง หมูแพง ปุ๋ยแพง สินค้าอุปโภคบริโภคแพง ชนิดที่เรียกว่าแพงทั้งแผ่นดิน
มาคอยซ้ำเติมความยากจน จนแล้วยังจนยิ่งขึ้นไปอีก
เมื่อทุกอย่างในชีวิตประจำวันมันเพิ่มสูงขึ้นมันแพงขึ้น
เท่ากับว่า ต้นทุนในการใช้ชีวิตของคนไทย
ในยุคลุงตู่นี้แพงตั้งแต่เกิดจนตายครับ

มาดูส่วนรายได้ของประชาชนครับท่านประธาน
จะเห็นได้ว่า ประชาชนไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอย เพราะอยู่ในสภาพคนตกงาน
เข้าไม่ถึงมาตรการในการช่วยเหลือเรื่องซอฟต์โลนของรัฐบาล
ทำให้ธุรกิจขาดสภาพคล่อง จนทนแบกรับภาระค่าใช้จ่ายต่อไปไม่ไหว
จนต้องปิดกิจการส่งผลให้มีคนตกงานเพิ่มขึ้น แปดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คน
คิดเป็น สองจุดสาม ของคนวัยทำงาน และยังมีคนว่างงานแฝง
หมายถึงคนที่ทำงานแต่ถูกลดเวลาทำงานลงน้อยกว่าสี่ชั่วโมงต่อวัน
มีมากถึง สามจุดสอง ล้านคนครับท่านประธาน
ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีรายได้เปราะบางที่สมควรจะได้รับการดูแลและ
เยียวยาอย่างเร่งด่วนที่สุด ท่านประธานมาดูความเหลื่อมล้ำในสังคมครับ
ผลสำรวจของเกียรตินาคินภัทรระบุไว้ว่า เมื่อสินทรัพย์ของคนทั้งประเทศ เจ็ด
ไปกระจุกตัวอยู่กับกลุ่มคนรวยที่สุดในประเทศที่มีสัดส่วนเพียง สิบ
ของจำนวนประชากรของประเทศนี้ ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าประเทศไทย
เป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางด้านความมั่งคั่งมากที่สุดในโลก
และเมื่อพิจารณาในมิติของการเติบโตเรื่องรายได้แล้ว ในรายงานฉบับดังกล่าวยังระบุต่อไปอีกว่า
ในขณะที่เศรษฐกิจของไทยมีการเจริญเติบโตลดลงนั้น กลับพบว่า กลุ่มคนรวยที่มีรายได้สูง
กลับได้รายกลับมีรายได้ที่เติบโตสูงขึ้นเร็วกว่าคนที่มีรายได้น้อยซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่คือคนยากจนของประเทศ
ทำให้เศรษฐกิจของไทยในช่วงที่ผ่านมาเติบโตอย่างไม่ทั่วถึงผลประโยชน์ได้ตกอยู่กับกลุ่มกลุ่มคนที่มีรายได้สูงเท่านั้นเอง
เมื่อมาพิจารณาโครงสร้างทางสังคมและเศรษฐกิจของไทยพบว่า เดิมประเทศของเรานั้นมีการพึ่งพาทางด้านภาคการเกษตรเป็นหลัก
ประชากรส่วนใหญ่อยู่ในภาคการเกษตรครับ เรามีแรงงานอยู่ในภาคการเกษตรนั้น สาม
ในขณะที่แรงงานภาคอุตสาหกรรมมี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาคธุรกิจบริการมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์
แต่ปรากฏว่ารายได้จากภาคการเกษตรนั้นกลับสวนทางกับจำนวนแรงงานที่มีอยู่
ยิ่งมาดูการใช้จ่ายงบประมาณของทางรัฐบาลครับท่านประธาน
รายจ่ายตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลทุ่มเงินเข้าสู่ระบบเพื่อเพิ่มกำลังซื้อภายในประเทศนั้น
กลับปรากฏว่าประชาชนนั้นได้รับการช่วยเหลือ เพียงแค่ในฐานะผู้ที่ถูกสงเคราะห์เท่านั้นครับ
เงินช่วยเหลือที่ได้รับเป็นเพียงการประทังชีวิตให้อยู่รอดไปวัน
ไม่เพียงพอต่อการเยียวยาด้วยซ้ำไป
เพราะเป็นการช่วยเหลือในส่วนที่เอาไปใช้จ่ายในสินค้าอุปโภคบริโภคในสิ่งจำเป็นในชีวิต
สุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์จาก เรื่องดังกล่าวนี้ก็คือกลุ่มทุนที่มีความใกล้ชิดกับรัฐบาล
มาดูงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับท่านประธาน
รัฐบาลจัดงบประมาณงบลงทุนสำหรับปีนี้
จำนวน หกแสนสองหมื่นสี่พัน ล้าน ซึ่งต่ำกว่างบเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณซึ่งสูงถึง เจ็ดแสนล้าน
เท่ากับเป็นการกู้เงินมาเพื่อใช้จ่ายมากกว่าการลงทุน
การกู้เงินที่มีสัดส่วนที่สูงกว่างบลงทุนนั้น จะก่อให้เกิดหนี้สินมากกว่ารายได้ครับ
เพราะโดยปกติของการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีในแต่ละปีนั้น
จะต้องมีสัดส่วนของงบลงทุนสูงกว่าเงินกู้
เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ
เพราะงบลงทุนนั้นเป็นตัวบ่งชี้ถึงทิศทางการพัฒนาประเทศ

เกิดการสร้างงานเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
เป็นการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนในรูปภาษีในอนาคต
ดังนั้นสัดส่วนของหนี้สินที่มีมากกว่ารายได้นั้น
จะก่อให้เกิดปัญหาขีดความสามารถในการชำระหนี้ในอนาคตของรัฐบาล
จะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือ
ในฐานะการคลังของรัฐบาล
ถูกลดความน่าเชื่อถือลง
ถึงแม้ว่ารัฐบาลนั้นจะออกพรกรเงินกู้มาสองฉบับ

ชดเชยในส่วนของงบลงทุนก็ตาม
แต่ผลการอนุมัติและผลของการเบิกจ่าย
แสดงณเดือนกุมภาพันธ์
คือเดือนนี้ปรากฏว่า อนุมัติไปเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก
และเศรษฐกิจชุมชน เพียง สามแสนเก้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท
จากยอดเฉพาะส่วนที่เป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจสองพลกรนั้น
ห้าแสนเจ็ดหมื่นล้านครับ ท่านประธานครับ
แล้วงบประมาณส่วนที่เหลือนั้น ถูกโยกไปใช้ในภารกิจอื่นของรัฐบาล
และเมื่อพิจารณาในรายละเอียดโครงการที่ได้อนุมัติไปแล้ว
จะพบว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก
ส่วนใหญ่ถูกนำเสนอจากฝ่ายราชการเป็นส่วนใหญ่
ขาดการเชื่อมโยงขาดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน
จึงไม่ตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาของประเทศอย่างแท้จริง
ขอสไลด์ที่สี่ครับงบประมาณปีสองพัน
ยิ่งมาดูการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยแล้ว
ท่านประธานครับ ยิ่งมีความกังวลมากขึ้นว่า
รัฐบาลตั้งงบประมาณปี
ด้วยกรอบวงเงิน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้าน
เพิ่มจากปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า

สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า

ยังเป็นการจัดงบประมาณที่มีการกู้เงิน
เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณต่อเนื่องอีกหนึ่งปีครับ
นับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
เข้ามาบริหารประเทศจนถึงปัจจุบัน
รัฐบาลใช้เงินในการบริหารประเทศ
งบประมาณปกติและงบประมาณเงินกู้
เบ็ดเสร็จแล้วไม่รวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ

แต่ปรากฏว่าเศรษฐกิจนั้นกลับขยายตัวในอัตราที่ต่ำ
แสดงให้เห็นว่านโยบายของรัฐบาลในการบริหารนั้นผิดพลาด
แก้ไขปัญหาประเทศไม่ตรงจุด
การบริหารล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
ตัวชี้วัดที่ชัดเจนก็คือว่า
ประเทศไทยนั้นมีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
ช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียนด้วยซ้ำไป
ดังนั้นแปดปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้น
จึงเป็นแปดปีที่รัฐบาลกู้เงินมากที่สุดในประวัติศาสตร์
เป็นแปดปีที่สร้างภาระหนี้สินให้กับลูกหลานในอนาคตมากที่สุด
และเป็นรัฐบาลที่ใช้เงินเก่งแต่ประสิทธิภาพในการบริหารต่ำ
จากการใช้เงินมือเติบของรัฐบาลนั้น
นำมาสู่ของหนี้สาธารณะเกินกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะประธานคณะกรรมการ
ขอสไลด์ต่อไปครับสไลด์ที่แปด
รัฐบาลกำลังทำอะไรครับสไลด์นี้แหละครับ
รัฐบาลกำลังจะเตรียมสร้างหนี้อีกรอบด้วยวงเงิน หนึ่งจุดสามสี่ ล้านล้านบาท
รวมหนี้เก่าจากสองพรก หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน
และมีแผนชำระหนี้ของรัฐบาลอีกสามแสนกว่าล้าน
มีการคาดการณ์ว่าสิ้นปีงบประมาณนี้ครับสามสิบกันยาสองพัน
จะทำให้หนี้สาธารณะของไทยแตะอยู่ที่เก้าล้านล้าน
ถ้าเป็นงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
รัฐบาลนั้นเก่งในการสร้างหนี้ครับแต่ไม่รู้จักหาเงิน
มาดูการบริหารของรัฐบาลครับ
พบว่าตราบใดที่รัฐบาลยังจัดการเรื่องโควิดไม่ได้
นั้นจะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เพราะในขณะนี้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเครื่องยนต์เศรษฐกิจ
ดับทุกตัวครับไม่ว่าจะเรื่องของการส่งออกการท่องเที่ยว
ตัวเลขนักท่องเที่ยวหายไปไม่ต่ำกว่าปีละสิบล้านคน
บริโภคภายในไม่เกิดเพราะประชาชนขาดกำลังซื้อ
คนไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอย
รัฐบาลไม่ได้ให้ความสำคัญกับการลงทุนภาครัฐ
โดยเฉพาะการลงทุนทางด้านเศรษฐกิจ
ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจและก่อให้เกิดรายได้ในอนาคต
แม้นายกรัฐมนตรีจะลุกขึ้นมาตอบเมื่อเช้านี้ว่ามีการ
ขอส่งเสริมการลงทุนหลายแสนล้าน
แต่ท่านประธานครับนั่นเป็นเพียงตัวเลขในการเสนอคำขอ
แต่เม็ดเงินนั้นยังไม่มีการลงทุนแต่อย่างใด
ดังนั้นโครงการวางแผนโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ของไทย
จึงมีความจำเป็นที่จะต้องวางแผนในอนาคต
ตลอดจนจะต้องปรับปรุงระบบการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีเสียใหม่
เพื่อให้ตอบโจทย์ของการเปลี่ยนแปลงและรองรับ
ความเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในอนาคต
วันนี้เราต้องให้ความสนใจกับการประกาศท่าทีใหม่ของจีนครับ
โดยเฉพาะโมเดลเศรษฐกิจใหม่ของจีน
ที่จีนเขาประกาศว่า จีนลดการพึ่งพาโลก
แต่โลกต้องพึ่งพาจีน
ถามว่านโยบายนี้ประเทศไทยได้อะไรจากการประกาศเรื่องนี้
วันนี้จีนเขาลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ด้วยการสร้างรถไฟความเร็วสูงจากจีนตอนใต้
ผ่านสปปลาวมาจ่อที่ชายแดนที่หนองคายแล้ว
นอกจากจะต้องเร่งรัดการเชื่อมต่อรถไฟความเร็วสูงจากจีนแล้วเนี่ย
รัฐบาลต้องวางแผนใหม่ในการพัฒนาพื้นที่ภาคอีสาน
โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดตะเข็บชายแดน
หรือพื้นที่ใกล้เคียงกับจุดเชื่อมของรถไฟความเร็วสูง
สไลด์นี้แหละครับสไลด์สุดท้าย
นั่นก็คือจะต้องจัดทำระเบียงเศรษฐกิจภาคอีสาน
เพื่อสร้างศักยภาพจังหวัดชายแดนและพื้นที่ภาคอีสาน
ตั้งแต่เลยหนองบัวลำพูอุดรหนองคายบึงกาฬมุกดาหาร
สกลนครนครพนมจนถึงอุบลราชธานี
เพื่อเป็นพื้นที่เป้าหมายในการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพในอนาคต
มุ่งเพราะพื้นที่ภาคอีสาน มีต้นทุนทางกายภาพ
เป็นพื้นที่ภาคการเกษตรแบบดั้งเดิม
เราต้องมุ่งพัฒนาไปสู่การผลิตเพื่อเพิ่มคุณภาพ
ด้วยการนำเอาองค์ความรู้ของท้องถิ่นเทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่
มาเสริมสร้างเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้า
มากกว่าการเน้นการผลิตเชิงปริมาณ
ยกตัวอย่างเช่นว่าพืชเศรษฐกิจของอีสาน
อ้อยข้าวมันสำปะหลังสามตัว
ต่อไปจะต้องไม่เป็นเพียงการผลิตเชิงปริมาณเหมือนในอดีตครับ
ต้องพัฒนาไปสู่การแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า
อ้อยวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเอาไปทำน้ำตาลอย่างเดียวครับ
ต้องสามารถพัฒนาต่อยอดไปสู่สินค้าเชิงคุณภาพ
และอุตสาหกรรมต่อเนื่องได้เพื่อเพิ่มมูลค่า
เช่นสามารถเอาไปทำเครื่องสำอางเวชภัณฑ์เคมีภัณฑ์
ด้วยการแก้ไขกฎหมายปลดพันธนาการที่เป็นอุปสรรคต่อการต่อยอดสินค้า
เช่นแก้กฎหมายพรบอ้อยน้ำตาลที่กำลังค้างอยู่ในสภาขณะนี้
เพื่อให้เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่อง
ให้เกษตรกรมีทางเลือก
ซึ่งเป็นผลดีสำหรับเกษตรกรไทยในอนาคต
หรือแม้กระทั่งการพัฒนาข้าวที่มีธาตุอาหารสูง
หรือพันธุ์ข้าวที่ทนกับสภาพภูมิอากาศในขณะนี้
รัฐบาลต้องวางแผนพื้นที่ภาคอีสานให้เป็นแผ่นดินทอง
ด้วยการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคอีสาน
เพื่อรองรับการเข้ามาของรถไฟความเร็วสูงจากจีน
จังหวัดหนองคายจะกลายเป็นประตูมังกร
จังหวัดอุดรธานีจะกลายเป็นศูนย์กลางการเงินและการค้าระหว่างประเทศ
หนองบัวลำพูและจังหวัดอื่นในภาคอีสาน
จะต้องพัฒนาไปเป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยอาหารคุณภาพของโลก
จะต้องสร้างอุตสาหกรรมต่อเนื่องในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจอีสาน
เช่นอุตสาหกรรมเกษตรและยา อุตสาหกรรมการแพทย์
อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเพราะว่าเรามีพืชสมุนไพรที่สามารถผลิตยาได้
และอุตสาหกรรมพลังงานเคมีชีวภาพ
หมายถึงอุตสาหกรรมที่แปรรูปวัสดุเหลือทิ้งให้เป็นพลังงาน
ท่านประธานครับ เป้าหมายของประเทศไทยไม่ต้องการแค่เป็นทางผ่านของรถไฟความเร็วสูงครับ
เราต้องการที่จะเกาะขบวนรถไฟของจีนเพราะจีนนั้นเขาเชื่อมโลก
เป็นช่องทางในการส่งสินค้าที่เป็นผลผลิตของไทยไปขายทั่วโลกต่างหาก
นี่คือเป้าหมายที่ผมอยากจะเห็นรัฐบาลเอาไปคิดและริเริ่ม
วันนี้จีนให้ความสำคัญกับชนชั้นกลางคนรุ่นใหม่
กำลังซื้อประมาณหกร้อยล้านคนครับเฉพาะฐานคนรุ่นใหม่นี้
เท่ากับประชากรของอาเซียนสิบประเทศ
ท่านประธานครับแค่เราส่งผลไม้ส่งสินค้าพรีเมียม
ซึ่งเป็นสินค้าส่งออกเชิญคุณภาพเนี่ย
พื้นที่ภาคอีสานจะกลายเป็นพื้นที่เกษตรคุณภาพ

และเป็นแหล่งผลิตอาหารเพื่อความมั่นคงอาหารของโลกต่อไป
ดังนั้นรัฐบาลต้องวางแผนแนวเศรษฐกิจ ที่ควรจะเป็น
หนีความคิดกรอบเดิมๆที่เป้าหมายในการที่จะพัฒนาในการผลิตเพื่อเชิงปริมาณ
เพื่อให้ระบบเศรษฐกิจใหม่นั้นซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกครับ
เป็นเศรษฐกิจที่เน้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาเสริมสร้างเศรษฐกิจดั้งเดิม
ลดการทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเปลี่ยนแปลงด้านภูมิอากาศที่เกิดขึ้นทั่วโลกในขณะนี้
อีกทั้งรัฐบาลต้องเชื่อมโยงพื้นที่ต่างๆของประเทศให้เป็นระเบียงเศรษฐกิจ
เช่น การเชื่อมโยงโครงการเศรษฐกิจพิเศษทวายของพม่า ที่ไทยให้เงินกู้ สี่พันห้าร้อย ล้าน ผ่านสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐ
ศเพื่อนบ้านหรือดีด้า ให้มีการเชื่อมโยงกับ อี อี ซี ให้ได้ ซึ่งเป็นการเชื่อมฝั่งทะเลอันดามันมายังฝั่งทะเลอ่าวไทย
ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นการลงทุนที่ศูนย์เปล่า
เพราะวันนี้รัฐบาลจัดงบประมาณรองรับโครงการนี้ไปแล้วครับ
นั่นก็คือการสร้างมอเตอร์เวย์จากบางใหญ่ไปกาญจนบุรี
ใช้เงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านลงไปแล้ว
ผมไม่เห็นรัฐบาลพูดถึงความก้าวหน้าของโครงการนี้เลย
ว่าจะเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมไปยังพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
หนึ่งคือแหลมฉบัง สองมาบตาพุธ สามท่าเรือสัตหีบได้อย่างไร
เพราะการเชื่อมทะเลอันดามันมาฝั่งอ่าวไทยออกสู่ทะเลจีนตอนใต้นั้น
เป็นการย่นระยะทางการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งจะทำให้ไทยได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลในอนาคต
ดังนั้นผมอยากเห็นการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาล
ทั้งงบปกติหรืองบประมาณเงินกู้
ต้องนำมาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้
เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศในอนาคต
มากกว่าการกู้มาเพื่อการบริโภคหรือการสะสมอาวุธ
ซึ่งไม่ก่อให้เกิดรายได้กับประเทศแต่อย่างใด
สิ่งที่ผมนำเสนอมาทั้งหมดครับท่านประธาน
ล้วนเป็นประโยชน์ในการสร้างรายได้ให้กับประเทศ
และเป็นผลดีต่อระบบเศรษฐกิจไทย
แต่ผมยังไม่เคยได้ยินจากปากรัฐบาล
หรือผู้ที่รับผิดชอบของรัฐบาลเลย

รัฐบาลกลับสร้างภาระหนี้โดยไม่คำนึงถึงอนาคตของประเทศ
ถ้าหากว่ายังรัฐบริหารกันอยู่อย่างนี้
นอกจากจะไม่มีอนาคตแล้ว
ภาระหนี้สินที่รัฐบาลสร้างขึ้น
จะเป็นการทำลายฐานะการคลังและทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศ
จนเกินขีดความสามารถในการชำระหนี้
และก็จะเป็นภาระของประเทศให้กับลูกหลานในอนาคต
วันนี้ หมดเวลาแล้วในการซื้อเวลาของรัฐบาล
พอแล้วกับการบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพ
พอแล้วกับการบริหารไร้วิสัยทัศน์
ผมเรียกร้องท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่า
ท่านอย่าอยู่เป็นภาระของลูกหลานและเป็นภาระของประเทศนี้อีกต่อไปเลย

นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ท่านจะได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศนี้